เอาไปได้ เออ
โอ้ยดันนะเอ้ย
ทางสั้นมาหันทางยาวมาเตย
ลองดูตะแนมแล้วกะตื้อ
Dăm cảu men say căn.
พี่พี่ขอสาบาน พี่พี่ขอสาบาน
รักเธอนานๆรักเธอนานๆละไม่ห่างไม่หาย
รักเธอจนยวดวันตายไม่ห่างไม่หาย
พี่จะขอรักมันเด้อกัดจันไปรักกันจนตาย
ต่อจะลอล่อง ต่อจะลอล่อง
กินน้องเด้อให้คนข่าวเบาใช่ลำสิมานั่งไกลไกล
ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ก็ได้แม่นลังแงง
ดอเดละดอเดลงแดงที่ให้ไอแตง
หาบาลัยคนใกล้มีนา บาลัยคนใกล้มีนา
เสียอิงหัดน้องอ่อนตอดยาสองมือซ้อน
กันเดียสองสอนด้วยกันเด็กด้วยกัน